แล้วสวก็มาจากกลไกของคอสชซึ่งเป็นผลิตการทหารทั้งสิ้น
ถูกไหมฮะดังนั้นเราต้องยอมรับว่าวันนี้นี่แหละ
ที่เราเคยได้ยินว่าผลิตการรัฐสภาเนี่ยของปลอมแต่ตอนนี้ของจริง
และที่ที่เมื่อกี้ยืนยันเขาว่าคุณลองคิดดูสิสสรมีที่มาจากประชาชน
เราพูดเสมอใช่ไหมครับในหนังสือหน้าที่พลเมืองบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของใคร
ของประชาชนแล้วทำไมมีผมผมผมทุกข์ใจนะผมผมผมเศร้านะ
ที่บอกว่า แปดสิบสี่ มือเนี่ยที่มาจากการแต่งตั้งโดยกลไกเผด็จการเนี่ย
สามารถเปลี่ยนเกมในรัฐสภาได้เลยเหรอ คำถามนี้ต้องถามกลับ
และประชาชนตั้งข้อสังเกตเลยว่าอำนาจอธิปไตยยังเป็นของปวงชนชาวไทยอยู่หรือเปล่า
นี่คือสิ่งที่ผมต้องการคำตอบอย่างมากนะฮะแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
เมื่อกี้บอกว่า พรรคฝ่ายค้านอยากจะให้มาร่วมรับผิดชอบ
ในช่วงในในขั้นตอนรับหลักการในวาระที่หนึ่งอันนี้ผมยืนยันครับว่า
วิปฝ่ายค้านคุยกันฮะ มติชัดเจนรับหลักการ
ก็ฝากทางคณะกรรมาธิการชุดนี้ไปเลยว่าที่เราคุยกันมาสองวัน
เรารับหลักการส่วนท่านจะไปหารือกับแปดสิบสี่มือ
ที่ดูเหมือนจะมีอำนาจอธิปไตยเหนือปวงชนชาวไทย
ก็ต้องฝากเป็นภาระของฝ่ายรัฐบาลแล้วแต่ของเราชัดเจน
ถ้าเขาว่าร่วมรับผิดชอบคือเราพร้อมที่จะทำโอบรับความฝันของประชาชน
และยืนยันว่าเราต้องการให้รับหลักการในวาระที่หนึ่งครับ
แต่ผมผมขอประเด็นนี้หน่อยมันเป็นประเด็นสำคัญ
คุณวิโรจน์พูดอะ ก็ดูดูเด็ดเผ็ดมันนะฮะ
ว่าเป็นสวเป็นมาจากเผด็จการ
แต่ทั้งหมดเนี่ยเรามาจากรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน นะครับ
สสสวก็มาจากรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน
คือที่มาเรามาจากเรามีความชอบทำตามรัฐมนูลเหมือนกันนะครับ
จะไปแบ่งแยกว่าเขามาอีกทางหนึ่ง
จริงท่านบอกว่าสวมาจากคสช.
สสอนาคตใหม่ก็มาจากธนาธร
ใช่ไหมครับถ้าหัวหน้าพักท่านไม่ส่งท่านลงแค่เป็นสอสอไหม
ใช่ไหมครับผมก็มาจากหัวหน้าพักผมส่งผมลงบัญชีรายชื่อ
มันไม่ต่างกันตรงไหนฮะบางคนเนี่ยสอสอบัญชีรายชื่อ
คนอนาคตใหม่ประชาชนไม่รู้จักเลยนะครับ
ก่อนเลือกตั้งเนี่ยก็ได้มาเพราะหัวหน้าพัก
ชี้ให้เป็นให้ลงบัญชีรายชื่อ มันก็มีที่มาที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนเหมือนกัน
ผมรู้จักสอสออนาคตใหม่หลายคน ไม่เคยหาเสียงไม่เคยลงพื้นที่ก็มี
ได้เป็นเพราะท่านธนทรใส่ชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ
มันก็มีที่มาแบบเดียวกันนะ
เราเอาให้จบเราให้จบช่วงช่วงสองไปเลยไหมคะ
อันนี้ผมผมพูดให้ความเป็นธรรมสว คือ สวกับสสบัญชีไม่เอาประเด็นเนี้ย
ชื่อไม่ต่างกันนะครับก็ไม่ ได้ลงพื้นที่เหมือนกัน ค่ะค่ะ
ไม่ได้มาจากประชาชนก่อนเลือกตั้งมีใครรู้จัก
อ่าจริงไหมอ่าคุณวิโรธเอาประเด็นนี้ไหมคะ
คือคำถามนี้ครับนะ ว่า ว่าเมื่อกี้จริงๆ มัน ก็มีที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน

ก้าวล่วงไปที่คุณธนาธรแต่ผมถามว่าประชาชนวันนี้เนี่ย
เขาเลือกพักก้าวไกลเลือกอนาคตใหม่จากคุณธนทรจริงไหม
ถ้าเลือกจากคุณธนทรจริงป่านี้พรรคก้าวไกลเนี่ย
ไม่ได้รับความนิยมและก็เป็นความหวังของประชาชนขนาดนี้
เรามาเพราะอุดมการและความมุ่งมั่นที่ต้องการที่จะปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงประเทศ
ให้หลุดพ้นจากเงื้อมือของพระเด็จการและนำพาประเทศไปสู่ยุคใหม่
ที่ประชาชนทุกคนมีความเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมาย
มีความเท่าเทียมกันและสามารถที่จะแข่งขันกับโลกใบนี้ได้
นี่คือสิ่งที่ยึดโยงหัวใจประชาชนให้สนับสนุนเราอยู่ทุกวันนี้
และเราไม่เคยที่จะไม่ซื่อสัตว์ต่อคำพูดที่เราให้คำมั่นไว้กับประชาชน
เรื่องนี้ผมต้องขอชี้แจงก่อนเรื่องที่สองที่บอกว่ามาจากรัฐมนูลปีหกศูนย์
เราต้องถามก่อนนะว่าที่มาของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยมาจากใคร
ก็มาจากผลิตการใช่ไหมฮะและถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสืบทอดอำนาจของผลิตการ
ถ้าเหตุผลและหลักฐานเพราะอะไรที่ผมต้องพูดตรงนี้เพราะอะไร
ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกใช่ไหมครับ
ของคอสชของอาจารย์บวรศักดิ์ประธานคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ถูกตีตกในสปชอาจารย์บวรศักดิ์ขณะนั้นให้เหตุผลว่าอะไร
เขาอยากอยู่ยาวเขาคือใครก็คือขอสช.
ดังนั้นไม่ต้องพูดครับว่าร่างรัฐมนูลฉบับนี้เกิดขึ้นมาเพื่อเป็นนั่งร้าน
ให้ผลิตการได้สืบทอดอำนาจชัดเจนจากการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ
และก็เกิดเป็นร่างของอาจารย์มีชัยจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือจริงถ้ามีเวลาเดี๋ยวฉันจะจะถามให้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
ก็ไม่ชอบรัฐมนุนปีหกศูนย์ทำไมถึงใช้เป็นสสในรัฐมนุนปีหกศูนย์ใช่ไหม
ถ้าลงมาเล่นก็ต้องเคารพกติกาครับมันก็ไปตามนั้นนะ